มันมีเหตุระทึกเกิดขึ้นแถวนั้นมีโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทยมีอาคารกำลังก่อสร้างอยู่ใช่ไหม
ค่ะ แผ่นเมทัลชีสเนี่ยห้าสิบกว่าแผ่นมันร่วงตกลงมา
นี่ไงเห็นไหมสีขาวขาวตรงมุมนั้นน่ะ ไปโดนเจ้าหน้าที่ที่เขาเดินอยู่แถวนั้นเนี่ย
บาดเจ็บไปสี่คน คุณธนกร วังบุญคงชนะรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ ค่ะ
ทราบข่าวก็รีบมาดูแลเรื่องของคนเจ็บทันทีนะฮะ อืม
อ่าก็มาให้การช่วยเหลือกันตำรวจก็มาช่วยเหลือกันนี่ฮะ
จากนั้น บิ๊กตู่เองก็ มาลงพื้นที่หาเสียงที่สวนลุมพินี
ก็ได้มาเจอเจอชาวบ้านแถวนั้นนี่ครับ แต่คุณธนกรก็ไปเคลียร์พื้นที่ตรงอุบัติเหตุให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ นี่นะฮะ สวนลุมพินีช่วงเย็นนะครับ
คุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็มา
พลเอกประยุทธ์นี่เป็นแคนดิเดตนายกของพรรค มีผู้สมัครสสกรุงเทพเขตสาทร
พื้นที่ตรงนี้ด้วยของรวมไทยสร้างชาตินางสาวสิรินันท์สิริพานิช
นี่ก็มีคนมาให้กำลังใจกันนะฮะ แม่แล้วมาถึงสวนลุมทั้งทีต้องออกกำลังกายใช่ไหม
ต้องวิ่งไหมคะ อ่าวิ่งมันเด็กเด็กไปหน่อย ทำอะไรอะคะ
เตะตะกร่อโชว์เลยก็แล้วกัน นี่ โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูดิเห็นไหม ไม่เป็นไรซ้อมซ้อม โดนไหมอรัชพร
โดนอากาศอ่านี่โดนนี่โดน เซเซเบา นี่นี่ อ่า
นี่ร่วมออกกำลังกายกับนี่ น้องที่มาเตะตะก้อนะฮะนี่ เล่นจริงจัง
คุณธนกรก็ร่วมด้วยห้านาทีได้

นาทีนี่ อ่า ดูดูรับได้ไหม นี่หม่งซะด้วย
เออ นี่ข้ามเส้นด้วยเห็นไหม
รวมแล้วเนี่ยบิ๊กตู เตะตะกร่อไปยี่สิบสองที

ไปสวนลุมไม่ไปเหมือนไม่ปั่นเป็ดเหมือนไปไม่ถึงนะ
ใช่ค่ะแต่เออนี่เห็นไหมเป็นตัวอย่างที่ดี

นั่งรถบัสไฟฟ้า อี วี ไปเยาวราชนะคะ แล้วก็มีการตอบคำถามสื่อด้วย ครับ
สื่อก็ถามว่าเอ๊ะเนี่ยเหมือนรวมไทยสร้างชาติยังเป็นรองพักอื่นอยู่นะ
ดูจากโพลดูจากการซาวเสียงเนี่ยพลเอกประยุทธ์บอกว่า
ก็ยิ่งถูกปรามาทมากก็ต้องยิ่งพยายามนั่นแหละแต่สนามกรทมเนี่ย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะใช่ที่ผ่านมามีเสียงสะท้อนจากประชาชนใช่ไหม
ให้แก้เรื่องค่าไฟแพงอะบิ๊กตู่บอกทำอยู่เหรอฮะ
ทำอยู่ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนี่จะรื้อโครงสร้างพลังงานแล้ว
ย้ำเลยว่าไม่อุ้มในทุนแน่นอนแล้วก็เตรียมจะของบกรกต.
มันจะต้องหาวิธีการที่ทำให้ได้โดยอย่างน้อยก็ไม่มากกว่าน้อยเนอะ
เออต้องเข้าใจสิเออสาเหตุจากอะไรอะไรต่างแล้วช่วยอะไร
แล้วก็ให้ทั่วรู้ว่าผมไม่นิ่งนอนใจเลย

ก็เป็นเรื่องภายในที่ต้องมาปรับแก้กันอีกทีใช่ไหม

สบายใจ ท่านนายกเหมือนบางพรรคอะค่ะ
ไฟเขาไปโจมตีว่าแบบมีการอุ้มในทุนอะไรประมาณเนี้ย

อายุแล้วล่ะ หน้าเราสามารถที่จะดูแลประชาชนได้ยังไงบ้างคะ
มีอย่างเดียวตอนนั้นคือต้องหาเงินไปดูแลเขา
ซึ่งอันนี้ต้องขอว่ากรกตมาดูแลได้ไหม
ค่าไฟประชาชนในช่วงนี้ที่ค่าไฟแพง ในฐานะที่เป็นรักษาการ
รัฐบาลใช่ไหม เป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้แต่ว่าเป็น
รัฐบาลรักษาการถ้าจะใช้เงินก็ต้องไปขอกกต.
ก่อนบิ๊กตู่บอกว่าอย่างนั้น ค่ะ อ้าวบรรยากาศที่เยาวราชนะคะ
อย่างที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่ทักทายประชาชน
พ่อค้าแม่ค้าตามถนนเยาวราชขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ครับแต่แม้ยังกินไม่อิ่มเลยพี่อุ๋ย

ทำไมอะ ไม่ได้มีภารกิจหรอกนะ ไม่รู้เพราะคุณชูวิทย์มาเปล่า

ยี่สิบสอง
น้องตัว
ยี่สิบสอง เลือกเบอร์ ยี่สิบสอง เลือกเบอร์ ยี่สิบสอง เลือกเบอร์ ยี่สิบสอง เลือกเบอร์ ยี่สิบสอง

ลุงตู่มีอะไร

เจอกันเลยแหมฝ่าขึ้นฝูงชนมาไม่ทันกันนะคะ ครับ

วันนี้อดีตหัวหน้าพักประชาธิปัตย์

กรทมเขตสิบคือเขตพระนคร
ป้อมปราบสัมพันธวงศ์ดุสิตบางรักนะคะ
ทักทายพ่อค้าแม่ค้าประชาชน

มีแนวคิดเลยให้ฟรี
สำหรับประชาชนที่ใช้ปริมาณไฟไม่สูง
ส่วนใครที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้ารายใหญ่เนี่ย

แต่แม่มันน่าเสียดายว่าตอนนี้

ในเรื่องของการตัดสินใจเลือกผู้แทน

วันนี้คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพัก

วราวุฒิวันนี้ถึงกับอ้อนชาวกรทม.

แต่ขอเน้นนโยบายแก้ปัญหาไม่สร้างหนี้
ให้คนรุ่นหลังพร้อมชูนโยบายพลังงาน
ดันการเปลี่ยนใช้รถไฟฟ้าแทนน้ำมัน
แล้วก็ขอเลือก